คุณเคยได้ยินเคยเห็นเขียด

ไม่ได้หมายถึงแม่หนาวแบบนั้น
แต่มันเป็นเขียดแบบหนึ่งที่หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวค่ะ

เขียดแม่หนาวเนี่ยบอกว่าหายากหาได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวจริง

และที่แห่งนี้ก็คือร้านขายของป่าตามฤดูกาล ครับ

มันคือเขียดจริงด้วยนะ เขียดจริงตัวเป็นนี่แหละค่ะ
แต่มันจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้น
หมดฤดูหนาวก็ไม่ใช่เขียดแม่หนาวแล้ว
เออไปเขียดอย่างอื่นไปแล้ว เขียดเขียดหน้าร้อน เขียดหน้าฝนหรือยังไง
มันก็เป็นคนละชนิดคนละประเภทกัน
ปีมีครั้งเดียวหากินยากจริงกินตามฤดูกาลนี่แหละ
ดังนั้นช่วงเวลาหน้าหนาวแบบนี้
ร้านขายของป่าตามฤดูกาลก็เลยจะมีมาขายนะ
แล้วแม่ค้าเขาบอกว่าจะมีของมาลงไม่ซ้ำกันนะคุณ
แล้วตะวันที่คนที่เขาไปเก็บไปหาของป่าไปขุดมาหามาได้

ค่ะโอ้โหของป่าเนอะสดเลยอะค่ะ
ใครที่ชอบกินอาหารป่าหรือว่าร้านอาหารป่าไหนที่สนใจ
ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ
ตลาดบ้านหวยฮวกแวะไปอุดหนุนกันได้
นี่ผมเดาเอานะน่าจะเป็นพวกขายของฝากของป่า
ที่อยู่ตามข้างทางที่เป็นแบบว่าถนนชนบทอะไรแบบนี้ป่

ไม่งั้นถ้าคุณมาขายในเมืองก็ไม่ใช่ของป่าแล้ว

อย่างนั้นเลย ใครสนใจนะคุณผู้ชม